ดูข่าวกันต่อครับดราม่านักท่องเที่ยวเต้นสะบัดโยกอยู่หน้าเมน
ถ้าคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงครับ

นามัศกาลพระคุณเจ้า พระพยอมกัลยาโนเจ้าวาด วัดสวนแก้วครับ
ท่านบอกว่าคือจะไปดุเขาไปโกรธเขาก็ไม่ได้
คือดูทรงเหมือนกับจะมาเล่นน้ำฝนแหละแต่ฉากหลังน่ะ ใช่
ไม่ใช่ไง นะคือเขาเป็นชาวต่างชาติไม่รู้ธรรมเนียมหรอก
แล้วทำยังไงดีครับท่านครับทำยังไงดีครับ
ประชาชนถ้าเห็นก็ช่วยชี้แจงอย่าไปโมโหไปโกรธเขา
พูดจาชี้แจงเย็นๆแบบใจเย็นๆ
และถ้าเป็นคนไทยแล้วก็ไม่ควรทำเลย
แต่ถ้าเป็นฝรั่งมังค่าเขาก็มาเที่ยวจะไปขัดคอขัดอกขัดใจเขามาก

เอาละ ผีถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยบ้าง
หรือว่าปล่อยผีไปสักครั้งสองครั้ง
แต่ก็ควรจะมีคนแนะนำ
กรรมการวัดพระแนะนำได้ก็แนะนำ
ก็คือแนะนำเขาดีเขาไม่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีเรานะครับ